คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
ที่เราจะได้ชมความสวยงามตลอดฝากฝั่งของถนนราชดำเนิน อืม
คือเขามีการประดับทั้งซุ้มดอกไม้แล้วก็มีการประดับไฟสวยงามด้วยนะคะ

เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพันศา
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
นี่แหละค่ะประดับตกแต่งสวยงามมากหลายคนก็ไปถ่ายรูปกันเยอะเลยนะคะ
ซึ่งวันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะที่กรุงเทพมหานคร
จะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ชื่นชมความงดงามแล้วก็ถ่ายรูปซุ้มเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด ซุ้ม
ถูกตกแต่งด้วยดอกไม้สดกว่าสองแสนต้นนะคะ
โดยแนวคิดในการตกแต่งซุ้มดอกไม้นี้เนี่ยเป็นแนวคิดทรงพระเจริญค่ะ
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้วก็เปรียบเสมือนประชาชนจากทุกสารทิศ
ที่ร่วมกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญถวายพระพรตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณถนนราชดำเนินนะคะ
จะมีการเปิดไฟตลอดเส้นทางตั้งแต่ สิบแปด นาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นเป็นต้นไป
ใครที่ไปตอนกลางวันเนี่ยจะได้บรรยากาศอีกแบบนึงคือ
เป็นแสงแดดท้องฟ้าใสกับดอกไม้สีสด
ส่วนถ้าใครมีเวลาไปช่วงค่ำโอ้โหใช้คำว่าตรการตาก็คงไม่ผิดนะ
เพราะว่ามันคือสีดำที่ตัดกับแสงไฟรอบถนนราชดำเนินนะคะ
และถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ขอความร่วมมือจริงๆนะคะ ใครที่จะไปถ่ายภาพความสวยงามเนี่ยขอร้องอย่าเด็ด ดอกไม้นะคะอย่าเคลื่อนย้ายกระถางต้นไม้นะคะขอให้เขาวางอยู่แบบนั้นให้สวยงามแล้วเราก็แค่ไปเก็บภาพร่วมกันเท่านั้นเอง ค่ะ อืมค่ะคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ไปเก็บภาพความสวยงามก็ไปกัน ได้ คืนนี้เป็นคืนสุดท้าย แล้วเดี๋ยวจะไป ครับ อืมอืม